เราปิดท้ายกันที่เรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยนะครับ
เมื่อโลโก้ที่ออกแบบโดยคนไทยครับได้รับการเปิดเผย
ครั้งที่ห้าสิบห้าที่จะเป็นการพบกันระหว่าง
โลโก้นี้เป็นผลงานของคุณเชอรี่พัชนิตศรีวิโรธครับ
ซึ่งเธอเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ
อายุปัจจุบัน ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นครับซึ่งก็ได้รับมอบหมายให้ออกแบบโลโก้
เธอก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับที่โลโก้ของเธอนั้นได้รับเลือกในครั้งนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นครับ
ผลงานของชาวไทยก็ได้ออกสู่สายตาของชาวโลกครับ